ไปเติมบุญกันค่ะกับทีมนักแสดงสายบุญค่ะ
นำทีมโดยพี่ยุ้ยปรัฐมวัลนั่นเองค่ะ
พร้อมด้วยพี่ฮันนี่พัดศรนะคะพี่บุ๋มตรีรักแล้วก็พี่จอยทีสเกิร์ตค่ะ
อย่าให้รวมอายุแก๊งนี้

เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลจากองค์พญานาคที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกค่ะ
โดยมีอาจารย์วินไทยเป็นผู้นำพิธีทำพิธีสวดขอพรในครั้งนี้ด้วยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็ร่วมกันทำบุญต่อทำบุญใหญ่กันต่อเลยค่ะ
โดยการบริจาคผ้าดิบห่อศพจำนวน สามร้อยสามสิบสาม ผืนค่ะ

พร้อมด้วยเลขสวยนะ
พร้อมด้วยตะเกียงน้ำมันไส้ตะเกียงค่ะ
ให้กับพี่หน่วยกู้ภัยสว่างอริยะจังหวัดนครนายกค่ะ
เพื่อเอาไปช่วยกับศพรายญาติต่างนี่แหละค่ะ
โดยทั้งสี่สาวก็ได้ขอเอาบุญมาฝากแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐด้วย

ไม่เคยเลยที่จะมาร่วมทำบุญกับข้าวห่อศพแบบนี้นะคะ

เลยอะค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ

มีปัญหากับทางหูหรือเปล่ามีปัญหากับทางหูหรือเปล่า
มีแซวด้วยเมื่อสักครู่นะคะก็